ที่นำเรื่องราวดีๆของการออกกำลังกายมาฝาก
พี่โก้ชอบดูแลเรื่องของร่างกาย

จะมีบ้างในเรื่องของการปั่นจักรยาน

แล้วเขาจะกำชัยชนะมาได้ยังไงอะ เสาร์นี้แปดโมง